มีการเล่าไปเบื้องต้นแล้วล่ะที่มีแก๊งเพื่อนนะคะขับรถกันไปจากกรุงเทพ
ไปเที่ยวที่ชนบุรีแล้วก็เมาแล้วก็ขับรถแล้วก็ตกลงไปแบบนี้ค่ะ
พุ่งตกลงไปแบบไม่เบรกไม่ชะลอไม่อะไรตกลงไปอย่างนี้เลย
ตายสองนะคะให้คุณผู้ชมลองดูมันจะมีคลิปคลิปหนึ่งก่อนเกิดอุบัติเหตุ
ขับเกยฟุตปาดไปรอบนึงแล้วก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุนี้ค่ะ
คลิปนี้คือคลิปจากกล้องหน้ารถนะคะ

เป็นเหตุการณ์หลังจากที่ในรถคันนี้มีอยู่สามคน
ผู้หญิงสองนั่งหน้า ผู้ชายหนึ่ง เป็นเพื่อนสาวกันนะคะ ครับ ครับ
นั่งอยู่ข้างหลังค่ะแล้วก็ขับรถเกยฟุตปาดเห็นไหมเนี่ย
ตรงหัวโค้งเนี่ยเกยฟุตปาดมาแล้วผู้หญิงสองคนก็เลยเดินลงไปดูสภาพรถว่าเออเป็นอะไรมากหรือเปล่า
สภาพตอนเดินลงไปอะค่ะ คุณเห็นใช่ไหม เซลงไปเลยอะ
ก็คือแอลกอฮอล์นะคะก็ดื่มกันมาหลังจากกลับจากเที่ยวอะ ครับ
นี่คือก่อนที่จะเกิดเหตุรถขับตกทะเลใช่ไหม ใช่ค่ะ
คือมาเกยฟุตป่าตรงนี้ก่อน เกยฟุตป่าแล้วรอบนึงแล้วหลังจากนั้นทั้งทั้งสามคนก็ขับรถออกจากจุดเนี้ย
ไปที่ท่าเรือจุกเสม็ดที่เป็นจุดเกิดเหตุห่างจากตรงนี้ไปสิบห้ากิโลเมตร
แล้วก็อย่างที่เห็นภาพกล้องวงจรปิดนะคะพุ่งตกลงไปเลย
เนี่ยค่ะคือจุดนี้คือจุดสุดท้ายอะคิง คือหลังจากนี้คือพุ่งตกลงไปแล้วแล้วเขาก็
แบบนี้เลยค่ะสองคนที่นั่งหน้าจมน้ำเสียชีวิตนะคะ
ส่วนเพื่อนผู้ชายเนี่ยรอดชีวิตคนเดียวค่ะ ตีหนึ่งห้าสิบหกนาทีสี่ตุลาคมนะคะ
ผู้ตายคือนางสาวฮาโนคิมวัยยี่สิบสองปีที่เป็นคนขับ อีกคนนึงคือนางสาวณัฐวรรณบุญอาจวัยยี่สิบสามปีนั่งข้าง
เสียชีวิตนะคะ ส่วนเพื่อนระวีภาพวัย ยี่สิบ ปีรอดชีวิตเพราะเอาเท้าถีบกระจกจนแตกแล้วว่ายน้ำออกจากรถมาได้ค่ะ
เราส่งคุณวีรยุทธ์นะคะลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่ท่าเรือจุกเสม็ด
มันอยู่ในเขตที่ฐานทัพเรือสัตหีบอะค่ะวันนี้ก็เปิดใช้งานตามปกตินะคะ
มีเรือใหญ่มารอเรียบรอเทียบท่ากันเต็มเลย ทีนี้ตรงทางเข้าก่อนที่จะไปถึงจุดที่รถเก๋งตกลงไปเนี่ย
มันจะมีแผงเหล็กกั้นเอาไว้นะเป็นแผงเหล็กที่มีล้อเลื่อน
เหมือนเป็นคล้ายคล้ายประตูกั้นเอาไว้อะค่ะเพราะว่าตรงเนี้ยมันมีรถเข้าออกตลอดเวลาเนี่ย
ดูนี่เป็นแผงเหล็กแบบนี้ค่ะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้
แต่สงสัยว่าเมื่อคืน คงไม่มีคนเลื่อนแผงกั้นนี้ปิด
รถของผู้ตายก็เลยขับทะลุตรงแด่วเข้าไปแล้วก็ร่วงตกน้ำไปเลยนะคะ
พอเดินไปประมาณสักห้าสิบเมตรก็จะถึงขอบท่าเทียบเรือค่ะซึ่งก็คือจุดที่รถเก๋งตกลงไป
ตรงนี้มันเป็นท่าเทียบเรือขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นกว้างนี่กว้างมากนะคะ
เกือบยี่สิบเมตรและระดับน้ำเนี่ยลึกกว่าสิบเมตรค่ะ
เพราะเรือใหญ่ใต้ท้องเขาก็จะลึกถูกไหมคะเพราะฉะนั้นน้ำระดับน้ำมันต้องลึกมาก
ตอนเจ้าหน้าที่ต้องไปกู้รถขึ้นมาเนี่ย นานพอสมควรเลยเหมือนกัน
ทีมข่าวก็เลยลองทดสอบนะขับรถไปที่ท่าเทียบเรือนี่แหละ
ถึงตรงจุดท่าเรือจุดเกิดเหตุที่ต้องขับตรงไปเนี่ย
คือทีมข่าวบอกถ้ามองด้วยตาเปล่าก็ไม่รู้เลยว่าด้านหน้าเนี่ย
แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าคุณดูสิมันดูไม่ออกว่าข้างหน้ามันคือน้ำทะเล
นี่ขนาดกลางวันนะ เออนี่ขนาดกลางวันนะแล้วกลางคืนมืดๆสีดำนี่คงดูไม่ออกเลย หรือยังใช่ไหม

มันก็ให้เราเลี้ยวขวาอยู่ดี
ใช่ยังไงก็ต้องให้เราเลี้ยวขวามันต้องให้มองขวาอยู่แล้ว
หนูเห็นป่ะ เออมันมันไม่มีทางที่ว่าจะให้ขับลงน้ำไปเลย ใช่
เราคุยกับหนึ่งในพนักงานเรือที่อยู่ในพื้นที่นะคะ
เขาบอกว่าเมื่อคืนตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมีเรือลำใหญ่จอดอยู่ด้วย
แต่ว่าไม่ได้จอดชิดเทียบท่ามันเลยเหลือพื้นที่ว่างไงคะ ครับ
ขอลองดูวงจรปิดอีกทีนึง ที่เป็นรถพุ่งลงมา
เนี่ยเขาบอกมีเรือใหญ่จอดอยู่แต่ไม่ได้จอดใกล้มากเห็นไหม
คุณเห็นเรือใช่ไหมมันไม่ได้จอดที่มันเลยเป็นช่องว่างพอดีเลย
แล้วลานจอดรถตรงท่าเทียบเรือเนี่ยเขาปิดไฟด้วยเพราะอยู่ในช่วงปิดทำการ
จริงนี่ไฟฉุกเฉินเปิดด้วยนะใช่ไหมตอนก่อนที่รถจะตกลงไปนะคะ
ก็เลยไม่รู้ว่าตกใจหรือว่าขอความช่วยเหลือหรืออะไรหรือเปล่า
ส่วนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็บอกว่าจุดนี้เนี่ยไม่มีนายทหารมายืนเฝ้าเวรยาม
แต่ก็จะขี่ มอเตอร์ไซค์ แวะเวียนมาดูความปลอดภัยเป็นครั้ง คราวค่ะ ว่าดูใน คลิปหรือว่าดูตามที่เขาออกมันเป็นช่วงตีสามเนี่ยมันไม่มี คนทำงานเนี่ยเกี่ยวกับเรือเลยเนี่ยเขาก็จะเข้ามา
เอารถเอาของเข้าไปในเรือบ้างการหลดของบ้างครับเขาจะมีคนอาจจะขี่ จะมีเวรเขาขี่ดูครับจะมีรอพอมีอะไรวนดูอยู่ครับ เราได้คุยกับกู้ภัยนิธิสว่างโรจนธรรมสัตหีบนะคะ
ที่เป็นคนกู้ร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากน้ำ
บอกตอนได้รับแจ้งนี่เกือบตีสามแล้ว
สิ่งแรกที่ทำคือตรวจสอบก่อนว่ามีรถตกลงไปจริงหรือเปล่า
แล้วพอเห็นภาพว่ามีรถตกลงไปจริงก็รีบวัดระดับน้ำแล้ววางแผนลงไปช่วยเหลือค่ะ
ก็อย่างที่บอกน้ำลึกสิบเมตรนะคะ
พอดำลงไปเนี่ยปรากฏว่ารถของผู้ตายจมอยู่ในสภาพหงายท้อง
ซึ่งถ้าเราดูเปรียบเทียบตอนที่รถตกลงไปเนี่ยคือมันตกแบบหน้าทิ่มลงไป
แล้วท้ายรถมันก็ปัด ทำให้รถพลิกหงายท้องแล้วก็จมลงไปนะคะ
ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสองเนี่ยลอยอยู่ในรถค่ะ
ก็เลยเอาร่างออกมาก่อนแล้วค่อยกู้ซากรถทีหลังนะคะ
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปดูที่ถนนสายสัตหีบบ้านฉางหน้าผับเมาเท่นบี

เมื่อปีที่แล้วช่วงประมาณต้นเดือนสิงหาใช่ไหม
ที่มีไฟไหม้แล้วก็มีคนเจ็บแล้วมีคนตายยี่สิบกว่าศพได้มั้

คุณจำคลิปที่เขากรี๊ดโวยวายกันว่าขับรถปีนฟุตปาดอะ

ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุไฟไหม้เมื่อปีที่แล้วแล้วตายกันเยอะนะ
คือภาพกล้องหน้ารถที่เกิดเหตุนี่คือจุดเดียวกันเลยค่ะ

ผ้าใบสีน้ำเงินที่กั้นไว้อะเนี่ยคือตรงจุดนี้เลยที่ขับปีนฟุตบาทกันขึ้นไปอะนะคะ
ซึ่งพอไปตรวจสอบดูปรากฏว่าตรงขอบฟุตปาดเนี่ยมีร่องรอยเฉียวชนยาวเกือบสิบเมตร

เห็นรอยครูดไหมนี่รอยครูดล้อแม็กซ์แน่นอนเลย

แต่หลักดูแล้วน่าจะเมามากกว่านะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าไม่น่าเกี่ยวกับอาถรรพ์หรอก
ชาวบ้านที่นี่ไม่มีใครเคยเจออะไรผิดปกติหรือน่ากลัวเลย
ไม่อยากให้เอาไปเชื่อมโยงไม่อยากให้เอาไปมโนไปคิดไปดึงไปเกี่ยวอะไรกันเอง
คิดว่าคนขับน่าจะไม่ชินเส้นทางแล้วก็น่าจะเมาด้วย
คืนนั้นเนี่ยฝนตกตลอดทั้งคืนเลยถนนมันก็ลื่นนะคะ
ก็จะเห็นว่าคือภาพตอนที่เราเห็นภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ยนะฮะ
ถนนก็เปียกนะแล้ว ก็จะมีเม็ดฝนเนี่ยติดอยู่ที่กระจกหน้ารถเนี่ยเยอะเลย ค่ะ
นี่นะฮะ ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้ภาพกล้องหน้ารถ
ฉบับเต็มที่กู้ไฟล์มาได้ครับมิ้นและคุณผู้ชม
มันน่าตกใจกว่าเดิมอีก เพราะหลังจากที่ขับรถเกยฟุตบาทไปแล้วเนี่ย
สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือเหมือนคนในรถเขาเสียงดังใส่กัน
คล้ายว่าจะทะเลาะกันหรือเปล่า และค่อนข้างจะรุนแรงด้วยนะอ๋อ
เดี๋ยวให้ลองดูภาพบางช่วงของเหตุการณ์หน่อยฮะ

อาจจะเถียงกันเรื่องว่าอยากให้จอดอยากจะลงตรงนี้แหละ
ซึ่งน่าจะกำลังขับรถเพื่อจะไปส่งใครสักคนที่บ้านนะฮะ

คุณผู้ชมเมื่อกี้ดูไปก็หวาดเสียวไปเหมือนกันนะ

แล้วหลุดโค้งไปกินเลนอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ยเนี่ยฮะแล้วมาโค้งตรงนี้อีกนะเนี่ย ใช่
นี่คือขับเกาะกลางแล้วนะที่เขาตีเส้นเอาไว้เนี่ย
คือเริ่มเป๋ไปเป๋มาตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะฮะ
คือกล้องนี้ เป็นข้อมูลที่เราได้เพิ่มมาล่าสุด
ก็ด้วยความเคารพผู้ตายแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้
ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกนะฮะแต่ว่าถ้ามีคำถามว่าเกิดจากอะไร
ข้อมูลเหล่านี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
และให้เราทุกคนได้ระมัดระวัง

เสียงคนในรถดังมากฮะ
และเหมือนจะทะเลาะกันด้วยและเหมือนจะเมาด้วย

ถ้าดูจากเวลาในกล้องคือประมาณสักตีหนึ่งห้าสิบนาที

เพราะว่าตอนเกิดเรื่องมันประมาณสักเกือบตีสองต่

ไม่แน่ใจว่าหลังจากจอดรถตรงที่เขาหยุดตรงนี้
จังหวะที่เพื่อนบอกว่าจอดจอดจอดให้กูลง
แล้วเขาอะจอดจอด ยังทะเลาะกันอีกไหม

เพราะว่าตอนที่รถพุ่งขับตกลงไปในทะเลเนี่ย
น้องคนที่รอดตายครับเขาบอกว่า
เขาก็อยู่ในรถด้วยนั่งอยู่ด้านหลัง

แล้วก็บอกกับ ญาติของคนที่นั่งข้างคนขับ
ว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเพื่อนเขาคนนั้น
ที่นั่งข้างคนขับหลับ

อืมบอกว่าคนที่นั่งข้างคนขับหลับ
ก็เลยอาจจะไม่มีสติเลยหนีออกมาไม่ทันไง
แต่ว่าน้องคนที่รอดตายออกมาได้นี่คือเหมือนกับว่า
ยังมีสติอยู่ตื่นมาพอพอดีจังหวะก่อนจะเกิดเรื่อง

เราไปที่งานศพครับครอบครัวของ
นางสาวนัทวันคนที่นั่งข้างคนขับ
หรือว่าแบมญาติเนี่ยนำศพมาประกอบพิธีรดน้ำศพ
ที่วัดบ้านฉางที่จังหวัดระยอง
ครอบครัวก็ยังโศกเศร้าเสียใจอยู่นะฮะ
พี่สาวนำตุ๊กตาและหมอนมาวางไว้ที่ข้างศพของน้อง
และห่มผ้าห่มสีชมพูลายการ์ตูนให้กับน้องสาวเป็นครั้งสุดท้ายครับ
ผ้าห่มผืนนี้แล้วก็ตุ๊กตาตัวนี้ฮะ
พี่สาวบอกว่าคืนนั้นน้องบอกว่าไปร้านเหล้ากับเพื่อน
กลุ่มนี้เขาก็ดื่มเที่ยวด้วยกันอยู่บ่อย
ถามเพื่อนคนที่รอดตายบอกว่าตอนเกิดเรื่อง
แล้วคงเข้าใจผิดว่าข้างหน้ามันคืออุโมง
ลอดใต้สะพานก็เลยตัดสินใจขับตรงไป
ก่อนที่จะตกทะเลแล้วก็จมหาย
ส่วนตัวของพี่นั้นก็ไม่อยากจะติดใจเอาเรื่องเอาความกับกลุ่มเพื่อน
แต่มันคาใจว่าทำไมจุดที่เกิดเหตุตรงนั้นน่ะ
ถึงไม่มีระบบรักษาความปลอดภัย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เดี๋ยวถ้าหากว่าทางครอบครัว ของผู้รอดชีวิต
ของผู้เสียชีวิตได้เห็นหลักฐานพยานแวดล้อมต่าง
แล้วเนี่ย ก็อาจจะประติดประต่อเชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆ
ครับซึ่งเป็นคนขับรถครอบครัวนำมาประกอบพิธี
น้ำศพที่วัดนาวังที่บางละมุงชนบุรีก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะฮะ
แม่ของน้องเฟิร์นบอกว่า ช่วงนี้ลูกสาวปิดเทอม
ก็เลยกลับมาอยู่ที่บ้านกับแม่ที่ชนบุรี

ก็ไม่คิดว่าลูกจะมาด่วนจากไปก่อนวัยอันควร
แม่บอกว่าลูกสาวเป็นลูกครึ่งเกาหลี
ใช้ชื่อว่าฮานินคึม แต่ลูกเนี่ยมาเปลี่ยนใช้ชื่อไทย ค่ะ
ชื่อว่าฐานิตานัท แม่บอกนะฮะ
แม่ไม่อยากให้เปลี่ยนเลยชื่อเกาหลีแม่ว่าเพราะกว่า
ในมุมของแม่ก็มองไปในเรื่องความเชื่อว่า

ที่ทำให้เกิดเรื่องร้ายขึ้นกับลูกของแม่
ต้องมาด่วนจากไปก่อนวัยอันควร
แสดงความเสียใจกับคุณแม่ด้วยนะฮะ ตรงนั้นที่ดูแล้วก็
น่าจะมีอะไรกั้นนิดนึงใช่ไหมคะแต่นี่คือเราไม่โทษเขาเพราะว่าเห็นทางตำรวจบอกว่าเขาเคยเอาไปกั้นแล้วก็มีคนไปคอมเพลนเขาประมาณนั้นค่ะว่ามัน มันมันมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอออย่างนี้ก็ มันก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันค่ะก็เสียใจกับการที่เกิดขึ้น เรื่องของความคุ้นชินเส้นทางของ น้องน้องน้องไม่ชินค่ะเพราะน้องไม่อยู่แถวนั้นใช่ค่ะ ก็เหมือนจากเพื่อนที่น้องบอกว่าหลงทางเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลงไปได้ไงคือก็ไม่ทราบ
ความที่ว่าน้องไม่ได้อยู่แถวนั้นเลยพูดง่ายค่ะ
หลงทางเข้าไปก็ก็ไม่ทราบนะคะว่าตรงนั้นคือเป็นทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้
ทางฝั่งของคนรอดชีวิตนะคะชื่อเล่นน่าชื่อเบริน
ดูจากกล้องหน้ารถที่เขามีเสียงทะเลาะกันนะนะหรือว่า เนี่ยค่ะ
คือคุณยายนะคะ คุณยายบอกว่าเท่าที่ฟังจากหลานชายเนี่ย
เห็นว่าบอกทางให้เพื่อนไปตลอดทางเลยแล้วก็ผลอยหลับกันไป
ทั้งตัวเขาเองแล้วก็เพื่อนที่นั่งข้างหน้าด้วย
เพราะก็คงเมากันมาแล้วมันก็ดึกมากแล้ว
คิดว่าคนขับก็คือเฟิร์นคงจะไม่ชินทาง

เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยเนี่ยภาพซ้ายที่เขาให้สัมภาษณ์เนี่ยเบดินเนี่ย
เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเลยเขารู้สึกตัวอีกทีนึงคืออยู่ในน้ำแล้วอะ
เขาก็ตกใจรีบถีบกระจกให้แตกแล้วก็ว่ายน้ำออกมา
แล้วก็ตะโกนเรียกเพื่อนสองคนแต่ไม่มีใครได้ยินอะไรเลยนะคะ
คือหลานบอกรู้สึกเท้าเย็นแล้วเลยสะดุ้งตื่นถึงรู้ว่ารถตกทะเล
บอกให้เพื่อนทั้งสองคนที่นั่งข้างหน้าปลดเข็มขัดนิรภัย
ตัวหลานใส่ส้นสูงก็เลยเอาส้นสูงถีบกระจกหลังขวาจนแตก
แล้วน้ำมันก็ทะลักเข้ามา
บอกไม่รู้สึกตัวอีกเลยรู้สึกตัวอีกทีก็คือลอยอยู่บนผิวน้ำแล้ว
ก็เลยตะเกียกตะกายเกาะทุ่นเอาไว้ที่มือก็มีแผล
มีเปลือกหงเปลือกหอยอะไรบาดเต็มมือไปหมดเลย
หันไปเห็นคนตกปลาก็ตะโกนบอกให้ช่วยก็เลยรอดมาได้
แต่ก็สติหลุดอยู่เพราะว่าเสียใจที่ช่วยเพื่อนไม่ได้
เพราะทั้งสามคนที่เป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่สมัยมัธยม
กินนอนอยู่ที่บ้านตลอดเลยคุณยายบอก
ซึ่งก่อนเกิดเหตุจริงบอกแล้วนะยายบอกแล้วว่า
อย่าไปเลยลูกมันดึกแล้วนอนอยู่บ้านนี่แหละ
แต่ทั้งสามคนก็ออกไปเที่ยวกันนะคะ

นึกในใจเขาน่ะเห็นว่าเอ้ารถตก
เขาเล่าว่าตอนนั้นเขาคือตกใจมาก ใช่ตกใจมากเลย คือน้องหลับใช่ไหมคะ
รับรู้สึกอีกทีก็คือน้ำเข้ามาในรถ พอตื่นมาก็น้ำเข้ารถแล้ว
แล้วพอออกมาคือน้องเกาะทุ่นไว้เหรอคะ ค่ะ ออกมาแล้วเกาะทุ่น
ตอนนี้อาการน้องก็คือแพทย์ยืนยันว่าปลอดภัยแล้ว ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แต่มีสติอะไรคุณยาย ค่ะมีสติ เป็นห่วงเรื่องของไอ้โรคที่อาจจะเกี่ยว
ใช่กลัวจะเป็นว่าไอ้น้ำมันสกปรกอยู่ข้างล่างกลัวจะเป็นเชื้อราอะไรอย่างนี้ไง
แล้วแต่น้องสำลักน้ำด้วยไงเป็นน้ำเค็มสำลักน้ำเขาก็เลยต้องให้ออกซิเจน
แล้วก็ พ่น ยาในปากตลอด คุณปู่ก็บอกหลานยังมีอาการเบลอ
แล้วก็ตกใจมากยังตอบอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็ยังโทษตัวเองอยู่ที่ช่วยเพื่อนไม่ได้นะคะ
ส่วนญาติคนอื่นเองก็ติดใจเรื่องเส้นทางเหมือนกันว่ามันเป็นทางเบี่ยงมันมืดมาก
ชินเส้นทางเห็นไฟเรือสองดวงอาจจะคิดว่าเป็นไฟรถคันข้างหน้าแล้วขับตามก็เป็นไปได้

ในฐานะคนที่อยู่ในเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่ง

เหตุการณ์นี้ก็ต้องตรวจสอบหลายมุมเลยนะคะ

มันขับเร็วไม่ได้ และสำคัญที่สุดจริงๆเลยอะ ครับ

เพราะว่าสติจะอยู่ครบกว่านี้

ขับเกยฟุตปาดมาแล้วแล้วขับต่อ

มีการเหยียบคันเร่งหลุดโค้งหลุดโค้งอะไรแบบนี้มัน

แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตอีกครั้งจริงค่ะ